หลายคนก็อยากจะไปเข้าวัดทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐม

วัดกลางบางพระค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วัดนี้วัดดังคุณชนะคุณเคยไปใช่ไหม
ไปกราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง
แน่นอนล่ะที่นี่ก็เลยมีคนที่อยากจะสมหวัง
กราบไหว้บูชาขอพรจากหลวงพ่อสมหวังกันมากมายทีเดียว
ครับเพราะว่าหลวงพ่อสมหวังเนี่ย
เรื่องชื่อลือชาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มาก
ว่ากันว่านะถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเงินทองเรื่องโชคลาภ

แล้วจะได้สมหวังดังปรารถนา

แต่หลายคนเขาก็ได้อย่างที่ต้องการ
ก็เลยพากันมาขอโชคขอลาภกันเพียบเลยนะคะทีนี้คุณผู้ชมวัดแห่งนี้ก็เลยเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เขาชอบเสี่ยงโชคชอบขอพรกัน
แต่ว่าถ้าจะมาก็ต้องมีขั้นตอนกันนิดหน่อย
อย่างแรกนะคะต้องนำดอกไม้ทูบเทียน
และแห้วที่ปลอกเปลือกแล้วมาด้วย
หลายคนจะเรียกแห้วว่าสมหวังใช่ไหม

คือจะบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณไม่ได้เตรียมแห้วมานะ

แต่ถ้าเกิดเตรียมมาเองได้ก็เหมือนกับเป็นเจตนา

เอาเป็นว่าสะดวกแบบไหนก็มาได้เลย
พอเตรียมของครบแล้วก็มาที่บริเวณกลางหลาน
ที่เขาเรียกว่าหัวใจหลวงพ่อสมหวังนี่แหละ
เสร็จแล้วนะคุณก็จะขึ้นไป
ถวายดอกไม้ทูบเทียนให้กับหลวงพ่อ
จากนั้นก็จะปิดทองที่องค์หลวงพ่อสมหวัง
ตรงนี้ตรงที่ปลายนิ้วมือของท่าน

ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาถือว่ามาแนะนำแล้วกัน
เผื่อใครอยากจะไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลสบายอกสบายใจ

ถูกต้องค่ะไปเสริมสิริมงคลกันได้
สัปดาห์นี้หลายคนก็แวะเวียนไปไหว้พระกันด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ที่จังหวัดสุราธานีที่นี่ค่ะเขาบอกว่ามีเรื่องฮือฮาให้กับชาวบ้าน
เพราะว่ามีต้นตะเคียนต้นหนึ่งที่สร้างความฮือหา
แต่ว่ามันฮือฮายังไงต้องตามไปดูค่ะ
และนี่ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ตะเคียนขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในวัดถ้ำสิงหอนนะคะ
อยู่ในอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
ตะเคียนต้นนี้เป็นต้นตะเคียนที่มีความสูงราวประมาณสี่สิบเมตรอะ โอ้โห
แล้วเส้นรอบวงกว่าสามเมตรนะคะ
และก็คาดว่าเก่าแก่มากมีอายุราวกว่าสามร้อยปี
ชาวบ้านเชื่อว่าภายในต้นตะเคียนต้นนี้
มีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ตามความเชื่อของเขา
ซึ่งถามว่าทำไมชาวบ้านถึงเชื่อแบบนั้น
เพราะเนื่องจากว่าก่อนที่จะนำต้นตะเคียนขึ้นมาไว้ที่วัด

จนสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
ด้านดรพระครูมนุนธรรมธาดาภาสกรท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงขอนนะฮะ

ก่อนที่จะพบต้นตะเคียนทองต้นนี้

ก็ได้มีการนิมนต์อัตมาไปที่สวนตามที่ฝันเลย
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดประมาณยี่สิบกิโลเมตร
จากนั้นก็ให้คนงานตัดต้นตะเคียนเพื่อที่จะนำมาไว้ที่วัด ครับ
แต่ปรากฏว่าในขณะที่คนงานเลื่อยไม้ตะเคียน ได้ยินเสียงค่ะ
เป็นเสียงคนกรีดร้องเสียงดังขึ้นมา
อาตมาก็คิดว่าเป็นเสียงร้องของคน
ก็เลยเดินเข้าไปดูซิเป็นเสียงของคนตัดหรือเปล่า
ปรากฏว่าเห็นคนตัดยืนนิ่งอยู่ห่างจากต้นตะเคียนประมาณ สี่ถึงห้า เมตร อ่า
ไม่ใช่เสียงคนตัดต้นตะเคียนนี่ อ้าว
ก็เลยพูดกับต้นตะเคียนว่าจะนำไปไว้ที่วัดไม่ต้องเป็นห่วง
หลังจากนั้นค่ะเสียงร้องก็หายไปเลยและสามารถตัดต้นตะเคียนได้สำเร็จด้วย
ภายหลังนำมาไว้ที่วัดชาวบ้านทราบข่าวก็ตามมามากราบไหว้ตามความเชื่อจนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะ
บางคนมากราบไหว้แล้วก็บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมักจะมาให้โชคให้ลาบด้วยนะ
ก็พากันนำของแก้บนจำนวนมากมาถวายแบบที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละจ้าคุณผู้ชม
แต่ทุกที่เรื่องของต้นตะเคียนมักจะมีเรื่องเล่าแล้วก็ตำนานความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไปแบบนี้แหละ
เรื่องของตำนานความเชื่อผมว่าต้องไปที่นี่เลยที่จังหวัดอุดรธานีไปยังที่เกาะ คำชโนด
คุณผู้ชมครับที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาคือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันหยุดที่ผ่านมานักท่องเที่ยวไปกันเยอะ โอ้โห ค่ะ
มาจากทุกสารทิศเลยนะมากราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่และแม่ย่า เจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนเลยนะเ ปลี่ยนแผนในการปล่อยให้นักท่องเที่ยวหรือว่าสาธุชนเนี่ยเข้าไปกราบไหว้เขาใช้วิธียังไงรู้ไหม ยังไงยังไงคะ

ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยคือต้องการให้ทุกคนเข้าไปกราบไหว้จริงเพราะทุกคนมีความตั้งใจไง

แล้วก็กราบไห้จนเสร็จแล้วอีกชุดก็ค่อยเข้าไปแบบนี้

แล้วจุดที่นั่งคอยกันก็คือต้องเว้นระยะนะ
และทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ

ที่น่าสนใจผมจะพาไปที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธครับ
เพราะอะไรมีสาวคนนี้ไม่ได้ให้ไปดูความงดงามของเธอนะ
แต่สาวคนนี้สาวอุดรผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสามที่ผ่านมานี่แหละ
เธอมาเพราะว่ามาแก้บน
ชื่อว่านางสาวแพรพลอยโสพิพันธ์

พามาเลยญาติพี่น้องเดินทางมาที่เกาะคำชโนธ
เพื่อมาทำโรงทานแจกอาหารก่อนเที่ยง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไหว้พ่อปู่แม่ย่า

หลังจากนั้นสาวอุดรผู้โชคดีคนนี้
ก็ทำพิธีแก้บนพ่อปู่แม่ญาติที่ลานบวงสวง
โดยมีพ่อจ้ำคำชโนธเป็นผู้พาไปทำพิธีนะครับ

แล้วก็มีการถวายนางรำด้วยนะ
ทุกคนเนี่ยนะจับจ้องเลย
ไม่ได้จับจ้องที่นางรำนะ ไปจ้องที่ขันน้ำมนต์ จ้องที่ เป็นธรรมดา
เอามันห้ามกันไม่ได้คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
ดูแล้วยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะการที่เรามีความหวังแบบนี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ทำงานนั่นแหละ